แต่ช่วงนี้เรามาตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่พ่อพาที่นี่กันก่อน

พบกับหมอไก่เป็นประจำแบบนี้หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่าเช่นเคย

วัตถุมงคลวันนี้นะคะมาจากเมืองเหนือเลยนะคะ

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนใจร้อน

ปั๊บ ได้ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
วันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ว่าช่วงแรกเดี๋ยวเรามาถามกันหน่อยว่าวันนี้หมอไก่บอกว่ามีแค่สองราศีเท่านั้นนะ
ที่ดวงของเขาเนี่ยดีขนาดที่ว่ามีแฟนคอยนำพาและเกื้อหนุน
เป็นยังไงคะหมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ
ดวงวันนี้อาจจะแบบสะเทือนใจใครหลายคน

ที่ยังโสดอยู่นะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ยังโสดอยู่ฟังได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง

แต่ว่าตอนนี้เราต้องขอเน้นในเรื่องของคนที่มีคู่ก่อน

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะ

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีมาก

เพราะว่าเขาเนี่ยดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วย
การเงินด้วยเรื่องของความรักก็ดีมาก

ใช่ดวงดีทั้งหมดเลยนะคะเขาเรียกว่าเหมือนกับจังหวะดวงเขาจะดี
เวลาที่ดวงดีทำอะไรมันก็เหมือนกับประสบความสำเร็จไปหมด

ใช่ค่ะจะคิดจะหวังจะทำอะไรจะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้
ถือว่าเป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ เราเนี่ยจะมีความสำเร็จ มาก นะคะ อืม อา ครับ
เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยอยู่แบบเป็นสิงตัวเดียว
สิงห์เดี่ยวอยู่ คนเดียว ก็เรียกได้ว่าดีมากสิงเดี่ยวอืม

ใช่แต่ว่าถ้าคุณมีคู่เป็นสิ่งคู่นะเรียกว่าดีแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงไม่จำเป็นว่าคู่คุณจะต้องเป็นชาวราศีสิงศ์เหมือนกันใช่ไหมคะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมีคู่เหมือนว่าคู่ของคุณเนี่ยจะหนุนนำให้คุณเนี่ยดียิ่งขึ้น

อันนี้สำหรับคนที่มีคู่แต่คนที่โสดอยู่ก็ไม่ต้องน้อยใจ
เพราะหมอไก่บอกว่ายังไงราศีสิงศ์ก็ดีแน่นอนนะคะ

ราศีนี้มันเป็นราศีของน้องใบตองนี่นะ

นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง
เพราะว่าตอนนี้นะคะดวงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าดีจริงอะไรจริง
ดวงดีแบบคอมโบเซตแบบเหมือนตะกี้เลย
การงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็ดี
เหมาะเป็นเสาหลักแก่ของครอบครัว
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งแห่งคนรอบข้าง
เป็นเสาหลักนี่ก็คือแบกเอาไว้ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม
ไม่ได้เสาต้นหามบ้านเสาหลักของครอบครัวก็ คือ ช่วงนี้ นึกว่าหามบ้านเอาไว้
ของราศีกุมนะดวงดีในทุกด้านถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเรียกว่าแบบดวงดีมากดวงปังมากเลยนะคะ
โสดก็ว่าดีแล้ว มีคู่ยิ่งดีเข้าไปอีก ดีปัง อ่า เฮ้ย
ช่วยบอกราศีกุมทีมีแฟนแล้วดียังไง

คือชาวราศีกุมนะคะถ้าสมมติว่ามีแฟนเนี่ย
คุณกับแฟนเขาเรียกว่าจะช่วยหนุนนำ

เขาเรียกว่าอยู่เป็นคู่เนี่ยย่อมดีกว่าอยู่คนเดียว ค่ะ
ก็จะแบบมีคนแบบคอยเป็นที่ปรึกษา
คอยสนับสนุนคอยเป็นกองหนุนคอยเป็นกำลังใจ
ให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ

ข้อแรกก็คือชาวราศีสิงศ์กับชาวราศีกุม
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของคู่ครอง

เพราะฉะนั้นถ้ามีคู่ก็ถือว่าดีมาก

ถ้าสมมติว่าใครที่ยังโสดอยู่ก็มีดวงในเรื่องของความรักเช่นกัน
คือดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนดีคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่เข้ามาในชีวิต
แต่ว่าหลายคนอาจจะถามว่าพอเวลาที่ดวงชะตาของเราเนี่ย
มีเกณฑ์ที่จะมีคู่เข้ามาแล้วเราจำเป็นที่จะแบบ

จริงไม่จำเป็น บางคนเขาเข้าใจผิดว่า ค่ะ
เวลาที่แบบดวงชะตาเป็นแบบเนี้ยเราต้องแบบเดินไปตามดวงชะตาของเรา

อย่าไป คิดอย่างนั้นมัน บังคับกันไม่ได้ ไม่จำเป็น ค่ะ
อนาคตของเราเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างแค่นั้น เองนะคะ อ่า
เรื่องของความรักน่ะเนอะมันมาเป็นจังหวะเวลามันอย่าไปบังคับกัน
ทำไมเข้าใจดีจังเลยอะ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่อง คือเห็น
อีกเรื่องหนึ่งคืออะไร อ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาว่าดวงดีเรื่องคู่ใช่ไหมคะ
ผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะทำ อะไรเป็นแบบเป็นคู่คู่ ค่ะ อืม
ทำอะไรร่วมกับหุ้นส่วนกับเพื่อนกับคู่หูอะไรพวกนี้ก็คือถือว่าดี

ใช่ก็คือมันไม่ใช่แบบว่าในเรื่องของความรัก
แล้วแต่คนด้วยนะถ้าเพื่อนที่เป็นคู่หัวบางคนเขาพาดีบางคนก็พาไม่ดีก็มีนะ
คุณทำอะไรกับผมบ้างเอาไหมล่ะเผื่อเราจะรวย

หมายถึงว่าซื้อซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันเอาไหม

ในเรื่องของการเสริมดวงบ้างดีกว่านะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะดวงดีนะทั้งสองราศีนี้หรือว่าราศีอื่น
อยากจะดวงดีขึ้นนะคะขอแนะนำว่าให้ทำบุญสองอย่างด้วยกัน
คือ อยากจะปังปุริเย่ต้องจดไว้เลย มีอะไรบ้าง
อย่างแรกนะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
การให้โอกาสกับเด็กด้อยโอกาสนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนชรา

การดูคุณชนะก็เหมือนกับการส่งเสริมคนชะลาแล้ว
จริงคุณชนะเขาเก่งกับเด็กกับคนแก่กับหมากับคนท้อง

ซึ่งทุกราศีสามารถใช้ได้

ทุกราศีถ้าคุณอยากเสริมเรื่องของเกี่ยวกับความรักนะ

เป็นวิธีที่ง่ายมากแต่แน่นอนว่าวันนี้ค่ะ
มีอีกหนึ่งท่านที่โชคดีมากได้รับการตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่และผู้โชคดีก็คือคุณ

คุณอำนาจเมเศรษฐีนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องของการงานสุขภาพและโชคลาภค่ะ นะคะ
เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการงานนะคะการงานในช่วงนี้คุณอำนาจค่ะ
อาจจะบ่นนิดนึงเพราะว่างานเยอะ งานเยอะ
มีภาระเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะแต่ถาม ว่าไม่ดีไหม ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ แค่มันเหนื่อยเพราะว่างานเยอะนิดนึง อ่า
บอกแบบนี้แล้วกันมีงานดีกว่าไม่มี
ใช่เลยค่ะนะแล้วก็เห็นว่าใกล้ช่วงวันเกิดเขาแล้ว

พยากรข้ามไปนิดนึงนะคะก็คือหลังวันเกิดเขา ครับ
การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาเยือนในชีวิต
ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะมีการย้ายงานออกงาน
อาจจะมีคนชวนไปทำงานอย่างอื่นอะไรประมาณนี้
แต่จะดีขึ้นนะถ้าได้ย้ายงานใช่ไหม

ในเรื่องของสุขภาพนะคะตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ว่าถ้าหลังวันเกิด
ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อย

ประมาณนั้นแล้วเรื่องสำคัญก็คือโชคลาภค่ะ
นะคะ อะเหมือนเวลาโทรศัพท์อะ Money Money

เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้

เอาเป็นว่าตั้งใจทำงานดีกว่าคุณอำนาจ
เดี๋ยวหมอไก่บอกแล้วว่าหลังวันเกิดไปเนี่ยเรื่องของการงานจะดีขึ้น

แต่วันนี้คุณเป็นผู้โชคดีนะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
ให้หมอไก่แนะนำหน่อยว่าคุณอำนาจได้ไปแล้วจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ด้านหน้านะคะก็คือจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะคะ

ใช่ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจขอพรแค่ข้อเดียวเท่านั้น

โอเคตั้งจิตนะคะยังไงก็โชคดีนะคะ

ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคุณผู้ชม

วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถาม

เราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละหนึ่งท่านเช่นเคยค่ะ

ใช่ค่ะอย่าลืมนะแล้วมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คดวงสามราศีนะคะที่
ดวงดีในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนนี้ค่ะ
โค้งสุดท้ายของเดือนเมษายนแล้วมา

ขอบคุณค่ะหมอไก่พบกันพรุ่งนี้ค่ะ